เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีฮะคุณผู้ชมพาไปที่ภูเก็ตขโมยขโจรเยอะเราอ่านข่าวกันขโมยกันทุกวัน นะฮะอย่างที่ภูเก็ตเขาจะมีเขาเรียกว่าตู้แลกเงินตราต่างประเทศ นะฮะที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยไปแลกก็จะมีพนักงานนั่งอยู่เพียงคนเดียวคือผู้หญิงและในตู้นั้นก็จะมีเงินเต็มไปหมด อ่า ครับ
ล่าสุดคนร้ายบุกเข้าไปขโมยเงินคุณผู้ชม และมีผู้หญิงอยู่คนเดียวได้เงินไปสองแสนบาท แต่ไปไม่รอดหรอกนะครับ แต่มีภาพเหตุการณ์ตอนเขาก่อเหตุให้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันอาทิตย์ที่สิบสามกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมาคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงสวมหมวกไอ้โม่งสีดำเนี่ยฮะคุณผู้ชมหมวกไม้พรม
แล้วก็มีเสื้อฮูตแขนยาวสีดำนุ่งกางเกงขายาวสีดำใส่ถุงมือ
ด้วยเตรียมการทุกอย่างอย่างดีแหละครับบุกเข้าไปตอนแรกเขาเอา
ด้ามปืนทุบกระจกก่อนเพราะว่าตู้นี้เป็นเป็นลักษณะเป็นกระจกนะฮะ
บิ๊กซีสาขาจังซีลอนที่ป่าตองกระทู้ภูเก็ตนะฮะแล้วพอทุบ
กระจกเสร็จปุ๊บเอื้อมมือเข้าไปเปิดประตู แล้วเอาปืนจ่อเล็งไป
ที่พนักงานผู้หญิงชื่อว่าสวรรคแดงด้วงขู่เอาเงินมาเงินอยู่
เอาเงินมาน้องพนักงานก็ทำอะไรไม่ถูกนะฮะแบบร้องขอ
ความช่วยเหลือกวาดเงินมีทั้งยูโรทั้งเงินไทยรวมแล้ว
สองแสนกว่าบาทหลบหนีไปครับนะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจก็
แกะมรอยนะมีหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดแกะมรอยผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมนะฮะนี่ครับสุดท้ายแกะรอยแบบตามจับได้คา
หนังคาเขาเลยอยู่ในห้องเช่าในป่าตองกระทู้นี่แหละ
อันนี้ต้องชื่นชมตำรวจเลยนะคะทำงานเร็วมากนะครับ
แล้วนั่นใครอะบิ๊กโจ๊กเหรอใช่ครับไปแถลงเองเลย
แถลงเองเลยนะฮะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานครับ
นะบินด่วนลงไปแถลงข่าวเลยครับหลังทราบข่าวว่ามี
การก่อเหตุและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ ผู้ต้องหา ค่ะ
คือนายเสกสรรวงวิราชอายุยี่สิบปีนะฮะหลังก่อเหตุเขา
พยายามหลบหนีไปที่กระบี่เอาเงินไปใช้จ่ายและย้อนกลับ
มาที่ภูเก็ตแล้วก็ถูกจับได้ที่ภูเก็ตกระทู้จุดที่เขา
ก่อเหตุนั่นแหละในท้องที่นั้นเลยนะฮะเบื้องต้นยอมรับ
สารภาพว่าก่อเหตุจริงนะฮะก็เลยส่งพนักงานสอบสวนสพ.
ป่าตองดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้อาวุธ
ปืนมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่
ไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เบื้องต้นก็อยากได้เงินไปใช้จ่ายก็เลยมาขโมยแล้ว
ก็เนี่ยโดนจับได้ในที่สุดนะครับ นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะ